สวัสดีครับมาตรวจสอบสภาพอากาศกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
เพราะว่าตั้งแต่ช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับหลายพื้นที่มีฝนเข้ามาตก
จึงทำให้อากาศนั้นเย็นลงตั้งแต่เช้าวันนี้อากาศเย็นสบายเลยทีเดียวนะครับ
และแน่นอนครับจากการคาดการณ์เนี่ยนะครับมีการคาดการณ์ว่าสถานการณ์ฝนแบบนี้
จะอยู่คู่กับเมืองไทยของเราไปจนถึงช่วงกลางสัปดาห์ครับ
ก็เป็นผลพวงมาจากกระแสลมที่หอบเอาความชื้นจากบริเวณมหาสมุทรอินเดียนะครับ
พัดเข้ามาปกคลุมเมืองไทยของเราดังนั้นฝนที่ตกลงมาส่วนใหญ่เนี่ยนะครับจะเป็นฝนที่ตกเรื่อยๆยาวๆนะครับ

สังเกตว่าตรงนี้เนี่ยนะครับมีกระแสลมที่พัดเข้ามาอย่างแรงเลยทีเดียวนะครับ
ปะทะในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามัน
ซึ่งกระแสลมนี้เองนะครับถ้าหากพัดติดต่อกันแล้วก็ต่อเนื่องแรงแบบนี้
ก็จะถือว่าเป็นช่วงเข้าสู่ฤดูฝนนะครับ

นี่คือสถานการณ์ฝนในช่วงห้าโมงเย็นนี้นะครับ
ก็จะสังเกตว่ามีการพัดเข้ามาปกกลุ่มในหลายพื้นที่นะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนนะครับ

ช่วงค่ำหน่อยนะครับสามสี่ทุ่ม
ก็จะไปอยู่ในแถวบริเวณพื้นที่ปีกตะวันตกซะส่วนใหญ่นะครับ

ตกต่อในบริเวณพื้นที่อีสานตอนบนนะครับ

แล้วก็มีบริเวณฝั่งอันดามันเล็กน้อย

ก็มีตกเพิ่มเติมนะครับในพื้นที่ภาคใต้นะครับ

ช่วงเย็นครับก็จะค่อยเคลื่อนไป

เย็นลงในหลายพื้นที่โดยเฉพาะอีสานนะครับ

นี่คือผลพวงที่ได้รับจากฝนที่

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ